ส่งใจเชียร์ไทยแลนด์
ในศึกวอลเลย์บอลชายหาดเอเชียนคอนติเนนตัลคัพรอบรองชนะเลิศ
ร่วมลุ้นเชียร์นักตบลูกยางชายหาดทีมชายไทย
ทำผลงานทะลุสู่รอบชิงชนะเลิศ

เพื่อโอกาสสู่โอลิมปิกเกม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
จากจังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้